อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล
เป็นคลิปที่เห็นแล้วก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ
เป็นภาพที่รถตู้กู้ภัยมารับผู้ป่วย
แต่ว่าอยู่ดีขับไปโอ้โห
กลายเป็นว่าเตียงของผู้ป่วยดันไหลออกมา

เป็นไงเป็นภาพที่น่ากลัวแล้วก็หวาดเสียวมาก

เหตุเกิดเนี่ยที่บริเวณถนนประชาอุทิศ
ก่อนถึงแยกนาหลวงเขตทุ่งครุ

โดยเจ้าของภาพนี้ที่เป็นกล้องหน้ารถของเขา
เขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ขับรถอยู่บนถนน
ก็เห็นรถกู้ภัยเปิดไซเรนตามหลัง
ตนเองก็หลบเข้าข้างด้านซ้าย

แต่ระหว่างที่รถกู้ภัยกำลังจะออกตัวจู่
ประตูด้านหลังมันเปิดอะเปิดอย่างเดียวไม่พอ
คนเจ็บที่อยู่บนเตียงไหลลงมาด้วย
กระแทกกับพื้นอย่างที่เห็นในภาพนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ยังไงซะยังดีนะที่รถหยุด

เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนขับเขาก็รีบลงมาดูแล
แล้วก็พลเมืองดีแถวนั้นก็รีบมาช่วยด้วยนะครับ
เพื่อที่จะนำตัวผู้ที่รับบาดเจ็บเนี่ย
ส่งไปยังโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ไปฟังอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือทางมูลนิธิปอเต็กตึงเขาเนี่ยก็ออกมาแถลงนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยแสดงความเสียใจก่อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับยอมรับผิดกับเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยเล่าให้ฟังว่ามูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ย
เขาเห็นคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
รีบเรียกเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพทุ่งครุ
ที่ปฏิบัติงานในวันนั้นเข้ามาพูดคุย
พร้อมกับให้ทำรายงานชี้แจงเพื่อตรวจสอบว่าเป็นไปตามระเบียบหรือไม่
แล้วก็อาจจะมีการตักเตือนโดยให้พักงานอย่างน้อยเนี่ย
ก็สัก สามถึงหก เดือนก่อนนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยหล่นจากรถเจ้าหน้าที่ในวันนั้นน่ะ
เขาบอกว่าขณะที่นำเตียงล็อกกับตัวยึด
คือตัวเองก็ได้ยินเสียงดังแกรกแล้วคือมันน่าจะล็อกแล้ว

พอได้ยินเสียงแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออเตียงมันน่าจะเข้าล็อกเป็นที่เรียบร้อย
แต่พอออกรถออกตัวแล้วมันเกิดแรงกระชากไง
ประกอบกับผู้ป่วยมีน้ำหนักมาก
เขาเลยบอกว่ามันอาจจะทำให้หลุดจากตัวล็อกแล้วก็ไหลลงมากระแทกกับประตูแบบนี้
แล้วก็ตกลงมาอย่างที่เห็นในภาพ
ยังไงซะมันก็มีสาเหตุที่เกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนกันต่อไปนะครับ
ส่วนผู้ป่วยเป็นยังไงผู้ป่วยเป็นยังไงกันบ้าง

ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองแต่อย่างใด

รถล้มครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่าเจ็บอยู่เหมือนกัน
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤษภานะครับ
ซึ่งทางญาติก็ได้พบปะพูดคุยแล้ว
ก็มีการติติงเจ้าหน้าที่ของเราเล็กน้อยนะครับ
และทำความเข้าใจและทางญาติก็ไม่ติดใจเอาความ

ผมก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก
มันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เป็นเหตุสูตรวิสัยจริง

เขาก็ได้นำกระเช้าเข้าเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ
คือความประมาทหรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
อย่างที่ผมบอกมันเป็นเหตุสูตรวิสัยนะ

ส่วนใหญ่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขามีจิตอาสาอยากจะช่วยคนจริง
แล้วเขาก็แบบมีการเรื่องดูแลเรื่องของความปลอดภัยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็อาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยจริงเนาะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกันนะ